คือมีพลังเกี่ยวกับเท้าใช่ไหม

ตัวจริงครับใส่ถ่านไปแปดก้อน

ขันครับแต่เมื่อสักครู่นี้ซ้อมอยู่

ขอวอร์มก่อนขอวอร์มก่อน รอจังหวะอารมณ์

เห็นคุยเรื่องไก่ชนป่าก๋อย

เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเห็นภาพไก่ชนป่าก่อนแอร์

พูดถึงเรื่องของอากาศเกี่ยวกับไก่ยังไง

เพราะว่าเรามาให้ความสำคัญกันหน่อย
เมื่อสักครู่นี้เห็นไก่เข้าไปชนกันได้โอ้โหสามสิบสี่สิบล้าน
หลายคนอาจจะอยากเลี้ยงไก่กับเขาบ้างนะครับ

เลี้ยงไก่ชนเนี่ยเขาก็มีเทคนิคเล็กน้อย
ที่มีความสำคัญนะครับ

การที่จะให้ไก่ชนเนี่ยสามารถที่จะฟักออกจากไข่ได้เนี่ยนะครับ
เรื่องของอุณหภูมิเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ

อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เมื่อสักครู่นี้ก็เห็นในวีทีอาร์แล้วนะครับ
ก็เป็นเครื่องฟักไข่นี่เองแหละครับ

เขาจะมีการทำให้ไข่เนี่ยนะครับ
สามารถที่จะฟักได้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือ
ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบแปดจุดห้า นะครับ

วันนี้เป็นวันที่เราจะเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ

อุณหภูมิจะทะลุไปอยู่ที่ประมาณสี่สิบสามองศาเซลเซียต
ในเครื่องนี้เนี่ยนะครับด้านล่างเขาจะมีน้ำอยู่
นะครับอากาศร้อนแบบนี้ก็จะทำให้น้ำเนี่ยนะครับมีการระเหยย่อย
แล้วก็อุณหภูมิในตู้ก็จะมากจนเกินไป
เขาก็เลยมีวิธีที่จะทำให้ไข่สามารถที่จะฟักออกเป็นไก่ได้
ก็คือใช้ไก่ชนพม่าแบบสายพันธุ์นี้นะครับ
แต่ว่าเป็นตัวเมียเอามาฟักแทน

แต่ว่าในปีนี้ในช่วงมีรอยต่อระหว่างหน้าร้อนเข้าหน้าฝน

ก็จะทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้เช่นเดียวกันนะครับ
นี่คือสิ่งที่ใครอยากที่จะเลี้ยงไก่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็ใส่ใจกันหน่อย
ปีนี้มีการคาดการณ์ว่าฤดูร้อน
จะร้อนละอุเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า
นอกจากความร้อนจากแสงแดดแล้ว

แล้วก็มีลักษณะของไอน้ำค่อนข้างเยอะ

อาทิตย์หนึ่งฝนตกสามวัน

ปีนี้ช่วงนี้เนี่ยนะครับ

เพราะฝนเนี่ยจะเยอะใช่นะครับนี่

ไก่ชนที่เอามาให้คุณผู้ชมได้

เนี่ยเป็นยังไง ขันที่ลูกขันที่ลูกขันที่ลูก

แล้วกันเดี๋ยวจะได้มีกำลังใจในการขันต่อไปนะฮะ

ด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการ